วันนี้นะครับเรื่องราวที่แฟนกีฬาฟุตบอลนั้นก็สนใจก็คือ
การหาหัวหน้าผู้สอนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ซึ่งจะทำทีมเพื่ออนาคตในเอเชียนเกมนี้ไปถึงซีเกมในสมัยหน้าด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ครับจะมีการพูดคุยเพื่อความชัดเจนกัน
ผลงานของทีมไทยที่ตกรอบชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จีนนะครับ
แพ้สามนัดรวดนะครับยิงได้หนึ่งลูกเสียไปเจ็ดลูก
ซึ่งแน่นอนครับก็คาดกันว่าสุรัญญันโควิชกุญสือใหญ่
แต่ว่ารออย่างเป็นทางการในการยกเลิกสัญญานะครับ

ก็มีการประชุมแต่งตั้งโค้ชใหม่กัน

ถ้ามีการเสร็จสิ้นแล้วก็สามารถประกาศได้เลยนะครับ
เมื่อวานนี้ทางโค้ชเชงก็ให้สัมภาษณ์กับ

ปรับตัวผู้เล่นระหว่างโค้ชนะครับ

เตรียมทีมที่ยังไม่ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ครับ

Thailand Way หรือโมเดลของทีมชาติไทยเนี่ย
มันคืออะไรครับผม นะ ครับ
ผมผมผมบอกตรงครับว่า
มันแบบไหนอย่างไรนะครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเขาทำแบบนี้

ขณะที่โค้ชไทยนะครับที่ผ่านการอบรมโปรไลเซ็นต์นะครับก็มีหลายคน
ที่สนใจที่จะอยากทำทีมชาติขึ้นมาซึ่งโค้ชเฮงก็มองว่าก็แล้วแต่นะครับว่า
ใครจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมก็ดูแล้วต้องต้องเข้าใจปรัชญาในการทำ
ทีมด้วยแล้วก็แนวทางให้เป็นไปตามแบบที่สมาคมต้องการในทิศทางเดียวกันรวม
ถึงบางคนที่ไม่มีโปรไลเซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าสามารถทำงานตามปรัชญาแนวทางของสมาคมได้
ก็มีโอกาสในการทำทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับ